คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์เพื่อนคู่หู
กับดีเจพี่อ้อยนภาพร
รักยังไงที่เราจะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกัน
ขอบคุณมากเลยพอดีมีอีเมลฉบับหนึ่งส่งมาคุยกันนะคะ
ไม่ได้ถามคำถามด้วยแต่ส่งมาแล้วบอกว่าติดตามฟังทุกอาทิตย์
เลย ตัวเองไม่มีปัญหาความรักซึ่งดีแล้วค่ะแต่ชอบฟังเรื่อง
ความรักของคนนั้นคนนี้ ก็เรียนรู้วิธีคิดจากชีวิตของ
คนอื่นกันไปเหมือน How to รักจะเป็นห้องเรียนเล็กๆที่
ตำราคือชีวิตจริงของผู้คนนะคะไม่แน่วันนี้เราอาจจะยัง
ไม่ได้อยากได้คำตอบในเรื่องนี้ก็ฟังเก็บสะสมประสบการณ์
เอาไว้วันหนึ่งข้างหน้าเกิดเจอเรื่องราวเดียวกันก็อาจจะ
ได้เอาสิ่งที่เราได้คุยแล้วก็ได้ฟังกันไปใน How to รัก
อี พี ก่อนๆเอามาใช้กับตัวเองหรือแม้แต่นะคะบางคนไม่ได้
มีคำถามตรงกันเป๊ะๆแต่เวลาที่พี่อ้อยตอบไปหลายสิ่ง
หลายอย่างที่เป็นวิธีคิดในอันนั้นอาจจะเป็นคำตอบใน
ชีวิตของเราก็ได้แลกเปลี่ยนกันได้เสมอนะคะเจ้าของเรื่อง
ที่อยากจะคุยกันส่งเรื่องราวมาได้ใน How to รัก
ก็ส่งมาได้เลยยินดีที่สุดในการรับทุกอีเมลเลยนะคะ
อันนี้ส่งคำถามมาค่ะ เป็นปัญหาที่น่าเห็นใจ และเรื่อง
ที่น้องเจอ ก็หนักไม่ใช่น้อยนะคะสวัสดีค่ะพี่อ้อยค่ะ
ปรึกษาเป็นเรื่องที่ทำให้หนูเจ็บปวดมากจนถึงตอนนี้
ก่อนอื่นแนะนำตัวเองก่อนนะคะหนูชื่อเล็กอายุ
เอ็ด ปี เป็นพนักงานบริษัทเอกชนค่ะ เรื่องของเล็กเกิด
ขึ้นมาเมื่อสามปีที่แล้ว ตอนนั้นเนี่ยเพิ่งเข้ามาทำงาน
ที่บริษัทใหม่ๆ แล้วเราอะมีแฟนอยู่แล้วทำงานมาได้
สักสามเดือนก็มีรุ่นพี่ที่ทำงานมาจีบนะคะซึ่งเขา
ดีมากเอาใจใส่ดูแล take care ทุกอย่างเลยจนรู้สึกชอบเขา
ขึ้นมาประกอบกับว่าเล็กเองทะเลาะกับแฟนบ่อยมาก
เพราะเวลาทำงานของเราไม่ตรงกันแฟนเล็กทำงานโรงงาน
ค่ะต้องเข้าทำงานกะดึกตลอดก็เลยทะเลาะกันบ่อยจน
รู้สึกเหนื่อยมากกับการทะเลาะเล็กก็เลยขอเลิกกับ
แฟนซึ่งพอเลิกกับแฟนปั๊บก็ย้ายออกมาอยู่คนเดียวซึ่ง
ตอนนั้นก็เลยตัดสินใจคุยกับรุ่นพี่ที่ทำงานที่เรา
ถูกอกถูกใจไปแล้วด้วย สักสามเดือนก็ตกลงเป็นแฟน
กันค่ะพี่เขาก็ไปไปมามาที่ห้องเล็กบ้างแต่ไม่ได้
ย้ายเข้ามาอยู่ด้วยกันนะคะช่วงนั้นเป็นช่วงที่เล็กมี
ความสุขมากเลยจนผ่านไปได้ประมาณหกเดือนวันหนึ่งมี
ผู้ชายคนหนึ่งเดินมาหาขอคุยกับเล็กหน่อยเล็กก็รู้สึก
แปลกแต่ก็ยอมคุยกับเขานะคะ เขามาบอกว่าแฟนใหม่ของ
เล็กคนนี้ เป็นผัวเขาอีกคนน้องใช้คำนี้เลยนะเล็ก
ช็อกมากเลยค่ะพี่อ้อยคะทำตัวไม่ถูกแฟนเราเป็นสามี
ผู้ชายอีกคนวันนั้นจิตใจเล็กว้าวุ่นไปหมดตื้อไปหมด
งงกับสิ่งที่เกิดขึ้นมากไม่รู้จะเอายังไงดีจน
งานกลับบ้านวันนั้นเขาบอกให้เล็กกลับไปก่อน
และจะตามไป เล็กกลับมาบ้านด้วยความรู้สึกสับสนมาก
จนเขามาหาเล็กกลางดึกคืนนั้นเล็กถามว่าทั้งหมดคืออะไร
วันนี้มีคนมาบอกว่าเธอน่ะเป็นสามีของเขา
และเขาเป็นผู้ชายด้วยกันเขาสารภาพกับเล็กว่า
เรื่องที่เรารับรู้มาเป็นเรื่องจริงทั้งหมด แต่เขาทำไปด้วยความจำเป็น
เพราะว่าคนคนนั้นมีบุญคุณกับเขาเขาไม่ได้อยากทำแบบนั้นเลย
เขาพยายามหวานล้อมทุกอย่างเพื่อให้เล็กให้โอกาสเขาอีกครั้ง
เล็กใจอ่อนค่ะและให้โอกาสเขาจนได้
เขาสัญญาว่าจะเลิกกับผู้ชายคนนั้นจนเวลาผ่านไปเกือบปี
ที่เรายังอยู่ในสถานภาพเดิม จนเล็กรู้สึกไม่ไหวกับเรื่องนี้แล้ว
วันหนึ่งก็เลยยื่นคำขาดกับเขาว่าจะเลิกกับเขานะ
เล็กทนอยู่ในสภาพที่เป็นเมียน้อยของผู้ชายคนอื่นไม่ได้อีกแล้ว
ทำไมเล็กต้องทนอยู่ในสภาพนี้เขาก็บอกว่าขอเวลาอีกหน่อยนะ
เขากำลังจะบอกเลิกผู้ชายคนนั้นเขาบอกว่าสิ่งที่เขาทำมาตลอด
เพื่ออนาคตของเรากำลังจะสำเร็จแล้วนะรออีกหน่อย
พี่อ้อยเชื่อไหมคะมันคือคำพูดของผู้ชายที่หนูรัก
ที่ทำให้หนูเจ็บปวดมากที่สุดคำนึงมันทำให้หนูรู้ว่า
ผู้ชายคนนี้เห็นแก่ตัวมากแค่ไหนกับการหลอกผู้ชายคนนั้น
และทำร้ายหนูให้อยู่ในสภาพนี้ วันนั้นหนูตัดสินใจจะเลิกกับเขาค่ะ
แต่เขาก็ยังไม่ยอมค่ะยังตามตื้อหนูอยู่เรื่อย
จนกระทั่งตอนนี้ พี่อ้อยคะ ใจหนึ่งหนูก็รักนะ
แต่ใจหนึ่งหนูก็เกลียดเขา หนูควรทำยังไงดีคะ
พี่อ้อยรบกวนตอบหน่อยหรือให้คำแนะนำกับหนูหน่อยนะคะ
ยินดีค่ะ น้องเล็กคะ นอกใจคือนอกใจ
ไม่ว่าจะนอกใจไปกับเพศไหนก็ตาม รักเขาน้องยังไม่เห็นมีใครเลยอะค่ะ
เขารักเรายังไงถึงต้องไปเป็นสามีผู้ชายอีกคน
และไม่มีเหตุผลไหนฟังขึ้นนะการไปหลอกเงินเขา
หลอกใช้ผู้ชายคนนั้นด้วยการเอาตัวเข้าแลก
และบอกว่านี่ไงกำลังจะสร้างอนาคตกับเรา
เอาจริงค่ะเงินที่ได้จากการนี้เนี่ย น้องกินลงเหรอ
เงินที่ได้จากการหลอกคนอื่น คนที่น้องรักเขาจะเป็นจะตาย
จะเลือกเขาเป็นสามีเป็นคนที่มีวิธีคิดแบบมิจฉาชีพแบบนี้เนี่ยนะ
หลอกเอาเงินผู้ชายคนหนึ่งแล้วก็บอกว่าเฮ้ยเราทนหน่อย
เงินนี้จะเอามาสร้างอนาคตของเรา พี่ว่ามันแรงไปอะค่ะ
ลองคิดดูสิคะอาชีพอะไรนะที่เขาทำแบบนี้
เอาตัวเขาแลกเงิน การไม่ให้เกียรติตัวเองของเขา
แถมนอกใจไม่ต้องเกลียดเขาก็ได้นะคะน้องเล็ก
แต่ขอให้น้องรักตัวเองเยอะคนแบบนี้
ควรค่ากับการจะได้หัวใจดีๆของน้องหรือเปล่าแค่เริ่มต้นก็หลอกกันแล้วอะค่ะ
คิดว่าเราโง่ใช่ไหมถึงทำอะไรแบบนี้ได้
ไม่ต้องบอกเขาหรอกเขาไม่รู้ เล็กลองนึกดูดีๆนะคะ
ถ้าผู้ชายอีกคนนึงเขาไม่โทรมาบอกหนู
ว่าเรากำลังมีสามีคนเดียวกัน น้องจะถูกหลอกไปอีกนานแค่ไหน
นั่นคือดอกที่หนึ่ง พอถูกจับได้ก็มาสารภาพ
ด้วยเหตุผลต่างนานาและคิดว่าการอ้างผลประโยชน์
ทำให้น้องยอมทนต่อ นี่น้องรอมากี่ปีแล้วล่ะคะ
ที่เขาบอกว่าเขาจะเลิกกับผู้ชายคนนั้นแต่เขาทำไม่ได้
อันนี้ดอกที่สอง หลอกแล้วหลอกอีก
ในที่สุดวันนี้ต้องถามตัวเองค่ะว่าถูกหลอกพอหรือยัง
และไม่รู้สิคะพี่อ้อยรู้สึกว่าการที่เขาพูดว่าทนหน่อยนะ
เรากำลังจะสร้างอนาคตของเราโดยการหลอกเงินผู้ชายคนนั้น
คือการดูถูกเราประเภทหนึ่ง เมื่อวานนี้ค่ะ
พี่อ้อยมีโอกาสได้คุยกับน้องคนหนึ่งเขาโทรเข้ามาคุยกัน
ก็ โดนสามีนอกใจค่ะแล้วก็ตัวเองไม่รู้เลยว่าสามีเนี่ย
อกใจไปกับผู้หญิงอีกคนนึงและมีลูกอายุเยอะกว่าลูกเราอีก
ตอนนี้น้องเจ้าของเรื่องเขามีลูกห้าเดือนค่ะอีกคนหนึ่งผู้หญิงคนของสามี
มีลูกขวบหนึ่ง คราวนี้วิธีการที่สามีแก้ปัญหาคือ
เขาบอกว่าจะเอาเงินมาให้เราล้านหนึ่งเป็นหลักล้านน่ะนะคะ
และบอกว่าให้เรายอมรับรับผู้หญิงอีกคนหนึ่งเข้ามาอยู่ด้วยได้ไหม
ดูวิธีการแก้ปัญหาสิ ต่างอะไรกับตรงนี้บ้าง
เอาเงินฟาด ฟาดให้เราได้ยอมรับว่าเขาต้องมีผู้หญิงอีกคนหนึ่ง
ในบ้านเดียวกันกับเรา เพราะฉะนั้นเงินไม่ได้สามารถซื้อได้ทุกอย่าง
แม้แต่เกียรติและศักดิ์ศรีของผู้หญิงคนหนึ่งที่ผู้ชายคนหนึ่งไม่เคยแคร์ความรู้สึกของเราเลย
เล่าให้ฟังค่ะน้องเล็กว่าสิ่งที่น้องเจอ มันอาจจะคล้ายๆกับแบบนี้ก็ได้นะ
เพราะฉะนั้นถ้าเขาไม่ให้เกียรติเราเราต้องให้เกียรติตัวเองค่ะ
เงินที่เราจะเอามาใช้มากินไม่ควรเป็นเงินที่ได้จากการหลอกคนอื่น
หรือแม้แต่เอาตัวของแฟนเราเข้าไปแลกไม่อยากให้เป็นแบบนั้นเลยนะคะ
น้องรอมาหลายปีแล้วนะพี่อ้อยว่าควรสิ้นสุดการรอคอยได้แล้วนะคะ
และถ้าบังเอิญเขาไปเลิกกับผู้ชายคนนั้นจริงๆสิ่งที่น่ากลัวคือ
ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปน้องจะระแวงเขาขนาดไหน
คนที่มีวิธีคิดแบบมิจฉาชีพหลอกใช้คนนั้นทีหลอกใช้คนนี้ที
มั่นใจได้ยังไงคะว่าเขาก็ไม่ได้หลอกเรา
และ เอ๊ะ ถ้าหลอกผู้ชายคนนั้นได้ นอกใจฉันได้

เพราะนั่นอาจจะเป็นอุปนิสัยหรือเป็นวิธีคิดที่ติดตัวเขา
คบกันยังไม่เท่าไหร่เลยค่ะเราไม่มีโปรโมชั่นดีๆเข้าหากันเลยเหรอคะ
คบได้แป๊บนึงรู้แล้วว่าเขานอกใจ
และที่สำคัญคือเอาจริงไม่รู้นะว่าใครมาก่อนมาหลัง
เผลอเราเป็นมือที่สามด้วยซ้ำใช่ไหมคะ
แต่นั่นแหละไม่ว่าจะมาก่อนมาหลังที่สำคัญคืออย่าคบซ้อน
เราก็มีคุณค่าในตัวเองนะคะน้องทำไมต้องมานั่งรอเวลาเหลือๆของเขากับผู้ชายอีกคน
จะด้วยรักจะด้วยหลอกเอาผลประโยชน์หรืออะไรก็ตามนั่นไม่ใช่ปัญหาของเราค่ะ
ที่สำคัญคือเราต้องรักตัวเองมากพอนะที่จะไม่ไปอยู่ในวงจรอันมืดมนขนาดนี้
จะเห็นแก่ตัวช่วยไปเห็นแก่ตัวที่อื่นค่ะไม่ใช่กับเรา
ถ้าเขาเห็นแก่ตัวแต่เรายังเห็นกับเขาความเห็นแก่ตัวของเขาจะยิ่งเบ่งบานค่ะ
อย่าอดทนกับคนเห็นแก่ตัวนานนักนะเสียเวลาชีวิต
ต่อให้ตอนนี้ออกมาจากเขายังไม่ไหวก็ต้องแพลนเอาไว้คร่าวค่ะว่า
น้องจะใช้ความอดทนนี้ไปถึงเมื่อไหร่ อย่ามัวแต่อดทนเพื่อเขา
แล้วใจร้ายต่อตัวเราทุกวันทุกวัน
คนที่สามารถหลอกเราได้ตั้งแต่ต้น เขาไม่เรียกคนรักกันนะคะ
มันเป็นการดูถูกกันนะหวังว่าวันหนึ่งน้องจะเหนื่อยที่สุด
และจะหยุดทุกอย่างได้ด้วยตัวเองเก็บหัวใจดีๆเอาไว้รอคนที่ดีค่ะ
และคนนั้นควรค่ากับหัวใจดีของน้องเล็กนะ

นี่แฟนเราแนะนำเขาได้อย่างไม่ได้ภาคภูมิใจเลย
เอาเหรอแฟนเราทำไมเห็นไปกับผู้ชายคนนั้น

อึกอักอึกอักจะช่วยกันโกหกคนอื่นเพื่อเขาเหรอ

เราจะภาคภูมิใจแนะนำเขากับพ่อแม่เราได้ยังไงคะว่า
ตอนนี้เขาคือสามีของผู้ชายอีกคน

หลอกเอาเงินผู้ชายคนนั้นมาสร้างอนาคตกับหนู
ฟังมุมไหนไม่ใช่มุมที่ดีทั้งนั้นเลยค่ะเล็กนะคะ
รู้นะว่าเรื่องที่น้องเจอมันค่อนข้างหนักหนา
แต่นั่นแหละค่ะเรายังมีโอกาสเลือกจงเลือก
และคนซื่อสัตว์อย่างเราควรเลือก
อย่าให้คนทรยศอย่างเขามีสิทธิ์เลือกแต่เพียงผู้เดียว
คำว่าอนาคตของเราควรได้มาอย่างบริสุทธิ์ผุดผ่องค่ะ
เงินที่ได้มาจากความสุจริตไม่ใช่ได้เงินจากการหลอกคนอื่นนะคะ
อันนี้ฝากไปยังหลายคนนะเข้าใจเลยค่ะในเรื่องของความรัก
เพราะรักจึงยอมทุกอย่างคำนี้มันเป็นแบบนั้นจริง
แต่ไม่รู้สิถ้าสติมีมากพอเพราะรักต้องไม่ยอมไปซะทุกอย่าง
ถ้ารู้ว่าการยอมของเรานั้นจะสร้างให้เกิดความเห็นแก่ตัวที่มากขึ้นของเขา
หรือแม้แต่ความรักของเรากำลังทำร้ายหัวใจใครต่อใคร
แล้ววันหนึ่งถ้าเรายอมให้ความรักนี้ทำร้ายคนนั้นทำร้ายคนนี้
มันจะย้อนกลับมาทำร้ายเราในที่สุดค่ะ
ขอให้เล็กทำใจให้ไหวนะคะคนบางคนไม่ควรค่ากับความรักของน้อง
ขอให้เขาออกจากชีวิตน้องไวแล้วตั้งแต่นั้นเป็นต้นไป

และภูมิใจในคนที่น้องเลือกมายืนข้างเรา
ขอบคุณมากนะคะ หวังว่าน้องจะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยนะคะ
ใครมีคำถามฝากเอาไว้ใครมีความคิดเห็นใด
ส่งกันไว้ได้เสมอบอกแล้ว
ห้องเรียนเล็กที่เรามีตำราเป็นชีวิตรักของแต่ละคน
และที่สำคัญความรักมันเป็นเรื่องไม่แน่นอนที่สุดในโลกนะคะ
ตอนรักก็รักจริงตอนทิ้งก็ไม่ได้โกหก
เราเรียนรู้ความรักแบบที่คิดว่าพรุ่งนี้อาจไม่รักกันเท่าวันนี้
แต่นั่นแหละเมื่อเวลายังเป็นของเราทำทุกอย่างให้ดีที่สุด
อย่าเห็นคุณค่าของคนบางคนมากที่สุดตอนหลุดมือ
อย่าเห็นคุณค่าของเวลาตอนหมดเวลาแล้ว
และใดก็ตามรักเขามากแค่ไหน
รักตัวเองให้ได้ครึ่งหนึ่งที่รักเขาเราจะมีสติมากขึ้น
วันนี้พี่อ้อยขอบคุณมากสวัสดีค่ะ
รักอย่างไรที่จะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับดีเจพี่อ้อยนภาพร